ข้างนะข้างคุณนัทพงศ์คือพี่เอนะ
พี่เอประสินแกเป็นดาราและแกก็เชื่อเรื่องของพญานาค

ไม่เชื่อว่าจะมีคนสามารถไปสัมผัส

เดี๋ยวย้อนไปดูก่อนย้อนไปดูว่านุ่มคนนึงเนี่ย
ไปเจอพญานาคเจอยังไงฮะ เป็นเป็นรูปเป็นเป็นฐานเป็นฐานขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้ย เห็นเดียวตรงกับบอกเคยเห็นได้โอ ไอ้อยู่นี่ไม่เคยเห็นนี่นี่ยังเบิ่งรัว
ต้องไหวแล้วเดี๋ยวต้องไหว ทำไมเหมือนหางหางเออเหมือนเหมือนไหมพี่ มันหางพญานาควะเออ โอ้ยขนลุก เออเหมือนหางพญานาคเลยโอ้ เขาขนลุก ไม่ได้ ขนลุกไหม อุ้ยแล้วแล้วแล้วทำไม
คือเนี่ยเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วอะคืออะไรอะ สาธุ มีไหม เออ อุ้ยหางยาวเลยครับท่านทุกทุก
ท่านครับอันนี้คือปลายปลายพระธาตุนะครับ
ปลายพระธาตุแล้วก็นี่คือหาง
ครั้งแรก สาธุ เห็นไหมเห็นเกล็ดไหม แล้วหางยาวไปสุดขอบ
ไม่เห็นแต่เห็นตัวลำตัวแล้วก็หา
ยาวไปนะฮะคนที่จับสัมผัสชื่อว่าคุณโอ๊ต
โอ๊ตพาดาบัวขาวตอนนั้นเนี่ยล่องเรือไปไหว้พระธาตุกลางน้ำ
นี่ลำน้ำโขงนะฮะนี่คือแม่น้ำโขงนะฮะ
นี่คือพระธาตุล่าหนองกลางลำน้ำโขงระหว่างที่ศักระด้านบน
หันมองมาด้านล่างด้านล่างก็คือในน้ำ
มีปรากฏการณ์แปลกตาทำให้โอ๊ตกับเพื่อนมองเห็นเหมือนกัน
เห็นเหมือนกันคือเห็นร่างเหมือนเป็นหางยาว
เป็นลำตัวใหญ่ทอดไปในสายน้ำฮะ
ก็เลยตกใจคือไม่ได้ตกใจแบบตื่นตลกตกใจนะ
ตกใจเป็นความประหลาดที่ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตทุกคน
ที่เห็นเหตุการณ์ครั้งนี้หลายคนเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมันก็มีความแปลกจริง
คุณโอ๊ตเนี่ยก็เลยเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ในช่องของตัวเอง
คุณโอ๊ตยืนยันว่ามันของจริงนะ
มันของจริงคือเวลาจับไปเนี่ยมันจะมีความนุ่ม
เหมือนเหมือนแข็งนะมันจะมีความนุ่มเหมือนเหมือนร่าง
เอาเรียกว่างูแล้วกันคล้ายกับงูเหมือนกัน
ยืนยันว่านี่คือเรื่องราวเรื่องจริงเดี๋ยวฟังจากคุณโอ๊ตพาดาฮะ ตัวผมเนี่ยศรัทธาในพ
ผมก็เลยอยากจะรู้สักครั้ง อธิษฐานจิตแล้วเราก็เลยเอามือแตะลงไปฮะ พอเราเอามือแตะลงไปปรากฏว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเชื่อว่าเป็นพญานาคแต่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอยู่ในหัวว่าใช่หรือไม่ใช่ฮะ วินาทีนั้นพอเราเอามือไปแตะนะฮะ ก็เลื้อยผ่านไปเลย คือแบบเป็นอุ่นๆนะนะฮะรู้สึกอุ่นรู้สึก รู้สึกเหมือนสิ่งมีชีวิตนะฮะ
เห็นไหมคือเขาไม่ได้อยู่นิ่งนะครับ
เหมือนเลื้อยผ่านเหมือนอยู่ในน้ำแล้วก็เลื้อยผ่านใต้ท้องเรือ
ยังไงอย่างนั้นเลยคุณโอ๊ตบอกยืนยันเลยนะว่ามันมีความเป็นเกร็ด
แล้วมันมีความอุ่นๆเหมือนสิทธิ์เหมือนสิ่งมีชีวิตเหมือนสัตว์น้ำขนาดใหญ่ว่าอย่างนั้นนะครับ
ผมเกิดที่นี่ฮะเพราะว่าทุกภารกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลอย

ที่ไหว้องค์พระธาตุทำมาสองทศวรรษได้ยี่สิบปี
เชื่อไหมเอาลูกน้ำโขงเชื่ออยู่แล้วฮะ
เชื่อว่ามีพญานาคเพราะเคยเห็นเอง

เคยเห็นเอง สองถึงสาม ครั้งในระยะประชิด

สามารถแต่การที่คุณโอ๊ตสัมผัสได้อะ

แต่หากให้วิเคราะห์ในฐานะคนอยู่แถวนี้มาตั้งแต่เกิด
เชื่อว่าน่าจะเป็นปลายผ้าแพร่
ขององค์พระธาตุมากกว่าไม่น่าจะเป็น
ตัวพญานาคแต่ประการใดเดี๋ยวฟังนะฮะจากคุณพี่ระพีฮะ
เห็นท่านมั่งครับแต่ท่านก็จะขึ้นแบบ
ให้เราเห็นเป็นลางเป็นเหมือนคลื่นน้ำ
มีเหมือนเรามองดูเหมือนมีงูใหญ่อะไรแหวกไหว้อยู่
ลำน้ำอย่างนี้บางทีขึ้นข้างเรืออะไรอย่างนี้

ก็จะเป็นเกล็ดเรามองดูเป็นเกล็ดสีเหลืองสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็จะประมาณสักห้าวิหกวิ แต่ก็หายไป
คนที่กรณีที่เขาที่เขาบอกว่าเขาเอามือเอื้อมลงไปแล้วสัมผัสได้เนี่ยคิดว่าเป็นพญานาคจริงๆเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปไม่ได้ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่ เป็นเป็นไปไม่ได้เพราะว่าองค์ปู่ท่านจะไม่ขึ้นมาถึงขนาดนั้น ไม่สามารถที่จะไปสัมผัสท่านได้
คือเทพไงไม่ใช่พญาไม่ใช่งูเหลือมกินไก่ชนนะพญานาคคือเทพเพราะฉะนั้นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยจะเอามือตัวเองเนี่ยไปสัมผัสองค์พญานาคนี่พี่ละพินแก
ใช้คำว่าองค์พญานาคเลยไม่มีทางเป็นไปได้แต่
เห็นเนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้ฮะ อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีต้องดูคนนี้คนนี้คือใคร พี่เอพศินเรืองวุฒิพี่เอนี่เชื่อทุกอย่างดูรอยสักพี่เอ ยัง ครับฮะ ครับ
เป็นพญานาคแล้วบ้านพี่เอมีแต่การบูชาพญานาคทั้งหมดเลยพี่ เอ ยืนยันว่า ใช่ ค่ะ
เชื่อมั่นศรัทธาพญานาคมีอยู่จริง
แต่สิ่งที่คุณโอ๊ตพาดาเนี่ยสามารถสัมผัสตัวองค์พญานาคได้
พี่เอบอกไม่เชื่อนะไม่น่าจะมีความเป็นไปได้
แต่ประการใดเดี๋ยวฟังจากพี่เอพระสินฮะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากการไลฟ์สด

เพราะตอนนั้นตอนนั้นเขาเป็นแบบนักธุรกิจไงครับ

และตอนนี้ เหมือนคนใน YouTube อะเอามาสร้างกระแสให้เป็นไวรัล
มันก็เลยถึงเวลาแล้วตอนที่เขาจะต้องออกมา

ยโดนรูปเอ้ยยังไม่ได้เป็นรูปพญานาค
ยากอะผมว่าผมว่าในชีวิตของคนคนหนึ่ง

แล้วก็จะบอกให้คนเชื่อยากด้วย

เขาเขาไม่ได้บอกให้คนเชื่อนะผมจะเชื่อก็ต่อเมื่อ

แต่ถ้าพูดถึงความคำศรัทธาคำว่าศรัทธาเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์ออสบอกผมเชื่ออ้าวเฮ้ยทำไมอาจารย์พูดอย่างเงี้ย
ผมเชื่อมันน่าจะเป็นปูนอ้าวเหรอฮะเชื่อว่าน่าจะเป็นปูนที่ทอดมาจากฐานขององค์พระธาตุ
สิ่งที่มันยาวๆมันคือฐานไงแล้วไปปักกับดิน ดังนั้นที่เห็นเนี่ยนุ่มๆนิ่มๆคงคิดไปเองมากกว่า เพราะว่าพญานาคนะจ๊ะไม่ใช่ปลาทองปลาทองเอามือไปจับมันยังดิ้นดุกดิกดุกดิกนี่คือองค์พญานาค อืม
หากมีจริงไม่สามารถหรอกที่มนุษย์จะจับแบบตัวเป็นๆอย่าง นั้นได้เพราะ ถ้าเป็นกายทิพย์ ว่าแบบนี้นะฮะเดี๋ยวฟังเสียงอาจารย์ออสฮะ นั่น สิคะ ค่ะ
จากคลิปที่เห็นเนี่ยนะฮะจะเห็นว่า
ประชาชนที่สัมผัสตรงนั้น
เขาจะมี ความรู้สึกเหมือนสัมผัสอะไรบางอย่าง
แต่อาจารย์ออสมั่นใจว่าเขารู้ว่าเขากำลังจับปูนอยู่
มันก็คือส่วนของตัวพระธาตุนี่เองนะครับ
ที่มีความกว้างยาวไป ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้า เมตรนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่พญานาคอะไรนะครับ
พญานาคคงไม่นิ่งเหมือนปลาทอง
ที่อยู่ในบ่อปลาที่จะจับได้ง่ายๆอย่างนั้นนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติ
ถ้าเราสังเกตดูปฏิกิริยาของคนขับเรือ
หรือว่าผู้โดยสารที่ไปด้วยก็ค่อนข้างจะปกตินะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ขอได้โปรดมีวิจารณญาณนะครับ แม่อาจารย์ดูละเอียดเลย ดูทั้งคนที่ร่วมเดินทางครั้งนั้นไปด้วย แต่จริง ๆ เหตุการณ์ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนะ เกิดตั้งแต่มกราเมื่อปีก่อนแล้วนะฮะแต่ว่าข่าวมันเพิ่งออกมาร้อนแรงเนี่ยในช่วงนี้นั่นเองก็เลยไปตามสอบถามคุณโอ๊ตอีกทีนะฮะอ้าวความเชื่อส่วนบุคคลนะใช่